คุณผู้ชมมาดูเรื่องของป้าตุ๊กตานิดนึงในโลกโซเชียลก็ประกาศช่วยกันตามหาญาติของป้าตุ๊กตานะคะ
รู้ไหนของคนของหมามันโชยแบบเพื่อนบ้านเขาบอกเขาเดือดร้อนมาก แล้วทำไมป้าตุ๊กตาถึงมาอยู่แบบนี้ มีญาติพี่น้องที่ไหนหรือเปล่าแล้วมันไม่ได้มีห้องน้ำห้องอาบน้ำขับถ่ายอะไรกันตรงนี้เลยนะคะอืมเออ

ตรงนี้ก็เป็นลักษณะอาคารพาณิชย์หลายๆคูหาค่ะ

บุรีรำครับคุณป้าตุ๊กตา
อายุห้าสิบห้านะคะแล้วเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นมาเป็นปีปี
เป็นห่วงประกาศตามหาญาติ เราส่งคุณเลิฟระวีการแก้ววิจิตร อืม
นักข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ค่ะไปที่บ้านหลังนี้เลยนะคะ
นี่ที่ป้าตุ๊กตาอยู่หลังเนี้ย สุนัขที่อยู่ด้วยชื่อว่าเจ้าสามสี
ถูกล่ามโซ่เอาไว้กับรั้วหน้าบ้าน ตรงนี้คือด้านหลังบ้านนะคะ ครับ
ด้านหลังของอาคารพาณิชย์ก็จะมีเครื่องนอนเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของป้าตุ๊กตามีราวตากผ้าเก่าๆ
มีกองไม้ เราได้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านว่าป้าตุ๊กตาออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้า
ครับ ทำงานเหรอฮะ แกไปทำงานนะคะ ใช่แกออกไปทำงานไปรับจ้างทำงานหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย
เพื่อนบ้านก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอาจริงนะ ป้าตุ๊กตาแกเนี่ย
ก็ไม่ได้แบบโอ้โหลำบากอะไรขนาดนั้นเพื่อนบ้านบอกนะ เอายังไง
แต่ว่าคนไม่ค่อยไปสูงสิงไม่ค่อยไปคุยด้วยเท่าไหร่และไม่ใช่ว่าไม่มีญาตินะ
เอาเหรอ ญาติของป้าตุ๊กตาก็คือเจ้าของบ้านหลังเนี้ยแหละที่ป้าตุ๊กตาอยู่หลังบ้านอะ อ้าว
ญาติที่เป็นเจ้าของบ้านคือน้าชายของป้าตุ๊กตาค่ะ แต่เพื่อนบ้านบอกก็แอบงงเหมือนกัน ครับ
แล้วทำไมให้ป้าตุ๊กตาไปอยู่หลังบ้านกับสุนัขก็ไม่รู้ คือไม่ให้เข้าไปในตัวบ้านเลย
ให้อยู่แต่ข้างหลังบ้านแค่โซนนั้นเท่านั้น ลุงสินค่ะ
ชาวบ้านอีกคนนึงก็บอกว่าป้าตุ๊กตาเข้ามาอยู่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไร
แต่สุนัขก็มีเห่าบ้างอะไรบ้าง ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือสุนัขไปขับถ่ายเรี่ยราด
เลอะเทอะทางเข้าออก ป้าตุ๊กตา ก็ขับถ่ายตรงนั้นเหมือนกัน
แล้วก็เหมือนเวลาชะล้างออกมาค่ะน้ำมันก็จะไหลออกมาหน้าบ้าน
แล้วมันก็ไหลไปบ้านคนอื่นไงคะแกก็ขับถ่ายอยู่แบบตรงนั้นน่ะ
เพราะตรงนั้นมันไม่มีห้องน้ำเนี่ย ใช่ใช่แต่ป้าตุ๊กตาแกไม่ได้
สติดีผู้จารู้เรื่องยังออกไปทำงานได้ค่ะ ครับ
ธรรมดาหมาก็เห่าเห่าเห่าแล้วก็ขี้เรียราด
เสียเท่านั้น ทั้งวัน ทั้งวัน ครับ อ่า บ้าง เข้าออก
ทั้งหมาทั้งคนเลยบางทีแกถ่ายแกก็ล้างออกมาอย่างนี้นะ

แต่ก่อนเดินไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้

แสดงว่าทุกคนจะเห็นว่าแกจะอยู่กับสุนัขอยู่แล้ว
อยู่นี่เลี้ยงอยู่แล้วซึ่ง
เจ้าของบ้านเขาเลี่ยงอยู่แล้วแกก็อยู่นี่แหละ

กินนอนอยู่กับนอนกับสุนัขเลยเหรอ?
นอนอยู่นี่แหละนอนอยู่ข้างล่างนั่นแหละ

ไปเจอกับร้อยตำรวจรีพงศักดิ์แสงรำอายุเจ็ดสิบสามปี

มีศักดิ์เป็นน้าแท้ของป้าตุ๊กตาค่ะ ครับ

เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
ตุ๊กตาเขาอยากอยู่แบบนั้น

ใช่พี่อุ๋ยเขาพอใจที่จะอยู่แบบนั้น
ส่วนสุนัขเจ้าสามสี่อากูก็เลี้ยงไว้กันขโมยเป็นสิบปีแล้ว
ไม่ให้ป้าตุ๊กตาเข้ามาอยู่ในบ้านก็เพราะว่า
ลูกชายเขาอยู่กับครอบครัวเขาโซนหน้าบ้าน
ตอนที่ป้าตุ๊กตามาขออาศัยอยู่ใหม่ช่วงโควิด๑๙
ลูกชายก็เลยกังวลเลยให้อยู่หลังบ้านไปก่อน
อากูเองก็ไปดูไปเยี่ยมบ้างเอาข้าวไปให้บ้าง
ช่วงไหนไม่มีเงินก็เอาเงินไปให้
ตุ๊กตาแกก็ทำงานได้
แกก็ออกไปทำงานรับจ้างหาเงินได้ปกติมากเลย
พอมีข่าวออกไปเจ้าหน้าที่ติดต่อไป
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปตามข้อเท็จจริง
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ยังอยากจะช่วยเหลือป้าตุ๊กตา
กูบอกอากูก็ยินดีนะ
เราก็เลยให้เขาอยู่ที่บ้าน
เห็นเขาบอกว่าบางทีแกอุจจาระ
แล้วแกก็เรียราดออกมาล้างออกมาตรงหน้าบ้าน

สิบกว่าคนทางอำเภอ
ถ้ามันเป็นแบบเขาว่าอยู่มาเป็นสิบปี
ถ้ามันมีอย่างนั้นจริงหมาหมามันจะขี้มากกว่าคนอีก

อันนี้ไม่มันไม่มีไปดูด้วยกันก็ได้ถ้าอยากไปดู
อากูบอกว่าป้าตุ๊กตาเป็นลูกของพี่สาวค่ะ

แล้วก็เหมือนกับว่าตัวพี่สาวเนี่ยถูกรถไฟทับเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หลังจากนั้นบ้านป้าตุ๊กตาโดนไฟไหม้บ้านอีก
แล้วคุณพ่อก็มาป่วยเสียชีวิตอีก
ตุ๊กตาแกชีวิตน่าสงสารมากนะอากูบอก
ตุ๊กตาไปอยู่กับพี่สาวอีกคนนึงหลายปีแล้วนะคะ
พี่สาวย้ายไปอยู่ร้อยเอ็ดอ้าวทีนี้ป้าตุ๊กตาก็ไม่มีที่พึ่ง
กูสงสารก็เลยให้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ก็น่าจะเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติอย่างนี้นะคะ
ลูกชายแกอยู่โซนด้านหน้าบ้านในบ้าน
ก็เลยให้ป้าตุ๊กตาอยู่หลังบ้านแยกโซนกัน
กลัวจะเป็นเรื่องของโควิดอะไรพวกนี้
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลลำปลายมาตรก็เข้าไปตรวจสอบ
แต่ไม่ได้เจอนะคะเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยป้าตุ๊กตาไม่อยู่ ครับ
ไม่อยู่ค่ะก็คาดว่าไปทำงานนอกบ้าน
ทีนี้มันก็ต้องหาแนวทางแก้ไขว่าตกลงจะเอายังไง

ตุ๊กตาแกพอใจจะอยู่แบบนี้แล้วปล่อยไปแบบนี้อย่างนี้เหรอ
คือล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บุรีรัมย์และฝ่ายปกครองเทศบาลลำปลายมาศ
โรงพยาบาลลำปลายมาตรเข้ามาตรวจสอบ
จากการสอบถามป้าตุ๊กตาก็ได้ข้อมูลมาว่าคือมีพี่น้องอยู่ที่ร้อยเอ็ดบุรีรำชลบุรี

ใช่ค่ะมีญาติอยู่หลายจังหวัดนะคะ ครับ
แล้วหมาหมาเนี่ยมันอยู่กับป้าด้วยเหรอแล้ว แล้วเวลา กลับมา ป้าทำยังไงครับก็รวมๆแล้วอะมีญาติพี่น้องรวมตัวแกเองด้วยนะก็มีอยู่ สี่ คน ที่เหลืออยู่ นะคะอ่า
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะค้นหาให้ตามทะเบียนราชแล้วให้ป้าตุ๊กตาโทรคุยเลย
ที่เหลืออยู่ของป้าจังหวัดไหนแต่ละที่เนี่ยให้โทรคุย
โทรศัพท์ไปหาพี่ชายที่ร้อยเอ็ดปรากฏว่า

ไม่สะดวกที่จะให้ป้าตุ๊กตาอยู่ด้วย

ที่อำเภอลำปลายมาศที่ป้าอาศัยอยู่ปัจจุบันก็ถูกปฏิเสธไปแล้วก่อนหน้านี้

พี่น้องกันเองสามสี่คนนี้ก็คือแยกย้ายอยู่คนละจังหวัดหมดแล้ว
แล้วคนที่ติดต่อได้ก็ปฏิเสธไม่ยอมให้แกไปอยู่ด้วย
ถ้าแกไม่มีบ้านแกก็ต้องก็ต้องอาศัยอยู่บ้านอากู
ตุ๊กตาก็บอกว่าก็อาศัยหลับนอนอยู่หลังบ้านตรงนี้จริง
กินนอนอยู่กับสุนัขจริงอาบน้ำหลังบ้านขับถ่ายหลังบ้านจริง
ขับถ่ายใส่กระดาษแล้วเอาไปทิ้งใกล้กับตัวตึกแถวตรงนี้แหละ

ได้เงินมาก็เนี่ยซื้อข้าวกล่องมากินแกก็ยืนกินให้ดู
วันรุ่งเช้าก็ออกไปทำงานชีวิตก็วนไปแบบนี้
ป้าลูกตาตอนนี้คืออยากได้ห้องน้ำใช่ไหมครับ?
ค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะทำไง
หลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอลำปลายมาสก็เลยบอกว่า
งั้นก็เหมือนกับว่าป้าตุ๊กตาจะเหลือที่พึ่งอยู่อีกหนึ่ง
ไม่ได้ เพราะเขายังไม่ได้ปฏิเสธไง ครับ
เพียงแค่ติดต่อไม่ได้ ถ้าติดต่อได้ก็อาจจะมีโอกาสมั้ง
ที่ป้าแกจะได้ไปอยู่กับพี่คนนี้ที่ชนบุรีนะคะ
ก็รอการติดต่ออยู่นะคะ
ระหว่างนี้ก็จะให้ป้าแกไปอยู่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่ฉะเชิงเซาก่อนก็แล้วกัน
ถ้าญาติดูข่าวอยู่หรือว่าญาติทราบข่าวก็ติดต่อไปหน่อย
ช่วยเหลือป้าตุ๊กตาแกหน่อยก็ไม่ควรปล่อยไว้ให้อยู่หลังบ้านอาบน้ำขับถ่ายอยู่หลังบ้านอยู่กับสุนัขแบบนี้ค่ะ
คือแต่ก็เข้าใจแหละว่าอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละครอบครัวนะ
ความจำเป็นของแต่ละครอบครัวเพียงแต่ว่าแม่ป้าแกจะคือญาติพี่น้องความจริงก็เยอะนะ
ใช่มีนะคะ ใช่ คือคือหลังนี้เขาก็ให้อยู่แหละแต่ว่าไอ้สิ่งที่อยู่เนี่ยโดยไม่มีห้องน้ำเนี่ยมันก็ ไม่มี หลังผนงผนังกันฟ้ากันฝนอะไรเลยอยู่ มัน มันยากเกินไป
นี่ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเลย บอกนอกจากเป็นห่วงป้าตุ๊กตาแล้วเป็นห่วง สุนัขที่อยู่หลังบ้าน
ล่ามโซ่ไว้หลังบ้านบอกเอาไว้เฝ้าบ้านเป็นสิบปีแล้วค่ะ